แต่อีกคู่หนึ่งแหมไม่ทันซะแล้ว
สำหรับนักร้องหนุ่มบี้สุกริตกับสาวโมมนชนก
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ออกมาพูดตรงกันแล้วล่ะ
ว่ายุติความสัมพันธ์แล้วก็จากกันไปด้วยดีแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญมาเจอกันในงานงานเดียวกัน
เขาจะยังพูดคุยกันได้อยู่หรือเปล่าคุณว่า
ยังต้องมองหน้ากันได้คู่นี้เขาเลิกกันด้วยดีคุณ
เออก็ถือว่าเดาถูกนะกองเชียร์ก็แอบลุ้นเบาแหละ
หลังจากที่คู่ร้างป้ายแดงอย่างบี้สุกริตแล้วก็โมมนชนก
โคจรมาประชันหน้ากันภายในงานเปิดผังละครของค่ายต้นสังกัดค่ะ
แต่งานนี้หนุ่มบี้ยืนยันชัดเจนว่า
สามารถทักทายกันได้ตามปกตินะคะ
เนื่องจากยังคงมีความรู้สึกดีให้กันเหมือนเดิม
รวมถึงนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องเจดเจดพิพัฒน์ด้วย
เพื่อนสุดซีของสาวโมนั่นเอง
ที่ถูกโยงว่าเป็นต้นเหตุความสัมพันธ์รักร้าวครั้งนี้
ซึ่งหนุ่มบี้เผยว่ากับเจดเนี่ยก็ยังพูดคุยทักทายกันได้
เพียงแต่เลือกที่จะไม่คุยถึงประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ

เราเจอกันแล้วก็ทักทายได้ตามปกติเนาะ
แต่คนก็จับตามองว่ามีทั้งโมแล้วก็มีทั้งเจดด้วย
ครับ ก็บอกว่าผมผมไม่ได้ มีพี่ด้วย

จะไปขึ้นเวทีร่วมกันทำไมแล้ว เจอกันไหมคะ?
เจอกันครับก็ทักทายสวัสดีเฮฮาอะไรอย่างนี้

เราถามถ่ายกันตลอดนะถามถ่ายกันอยู่ตลอด
วันนี้ก็มาเจอก็ยังถามถ่ายกันอยู่นิดหน่อย
เอาเท่าที่เวลาแล้วก็สถานที่เหมาะสมอะไรอย่างนี้

ณเวลานี้จะเป็นแนวให้กำลังใจกันมากกว่าจ้ะ
อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการง้อกันอะไรอย่างนี้

เจดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อืม

ที่จะ

ไม่หรอกครับเขาคง
โอเคมั้งสบายอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ

ฝากสาวโมมนชนกค่ะก็ย้ำชัดในทิศทางเดียวกับบี้เลย
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกกดดันที่ถูกจับจ้องเรื่องความสัมพันธ์
เพราะตัวเธอเลือกโฟกัสที่ปัจจุบัน
แต่ว่าวอนนะคะหยุดโยงประเด็นกับหนุ่มเจดได้แล้ว
เพราะว่าเธอชี้แจงออกไปหมดแล้วว่าเธอกับเจดเป็นเพื่อนกัน
ก็คุยปกติค่ะถ้าทักก็พูดคุยเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ
ก็ปกติอะค่ะพูดคุยแบบเรื่องทั่วไปไม่ได้มีรายละเอียดอะไรพิเศษค่ะ
โมใช้ชีวิตปกติอะค่ะแล้วก็อย่างที่พูดไปครั้งที่แล้ว

เราแยกเรื่องเป็นเรื่องอยู่แล้วค่ะละคร
โมไม่ได้เล่นเรื่องเดียวกับพี่บี้ก็เลยไม่ได้คู่กันอยู่แล้วค่ะ

ได้ค่ะโมทำงานได้ปกติกับทุกคนค่ะ

เจดก็พูดคุยทักทายปกติเพราะเราเล่นเรื่องเดียวกัน
แล้วก็กับพี่บี้ก็เจอก็ทักปกติไม่ได้อะไร
มันเป็นข่าวเก่าอะค่ะข่าวที่วนอยู่เรื่องเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ได้เคลียร์ชัดไปหมดแล้วทุกอย่างนะคะ

เพราะฉะนั้นการเลิกกันของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับการทำงาน
เจอกันก็ทักทายพูดคุยกันได้ตามปกตินั่นแหละ